แล้วก็ผมเชื่อว่าพี่เบิร์ดกับปุ้ยน่าจะมีเคยมีประสบการณ์
มีคนมาขอยืมเงินแล้วไม่คืนหรือเปล่า
มีค่ะ มีใช่ไหม ถ้าทวงดีๆพูดเป็นภาษาไทยแล้วไม่คืนไม่ฟังเนี่ย
ต้องพูดเป็นภาษานี้แล้วดูซิว่าลูกหนี้เขาจะตอบยังไงฮะ 이제 내가.
입고 싶은 날이었습니까? 역시 그는 원하요? 아니, 그 돈 입고 걸었구나. 보통은 뭐가 합니다.
ย่า เห็นกินบุฟเฟ่ต์บ่อย
니까? 미안해. 너 뭐야 큰.
네? 왜? 왜 했어요?
นี่คือถ้าถ้าหลับตาแล้วไม่ได้ดูซับด้านล่างนี่คือมันคือเกาหลีใช่ไหมพี่เบิร์ต

เดี๋ยวชอบตัวมีเงินนี่
อีเจ ใช่ใช่ใช่ มีกันนี่
อะไรนะบุฟเฟ่กินบุฟเฟ่บ่อยชอบชอบ

ถ้าหลับตาดูนี่คือเอ้ยนี่เขาพูดภาษาเกาหลีใช่ไหม แต่นี่คือทวงภาษาไทยสำเนียงทำนองเป็นเกาหลี

โอ้ยหัวเราะน้ำตาไหลเลย เห็นจริง

ตั้งแต่อ่านมาทุกข่าวโรสลินถูกใจข่าว
คุณคนนี้นี่เป็นติ่งซีรีส์เกาหลีใช่ไหม ถึงได้พูดอะไรแบบนี้ได้ ใช่
เดี๋ยวเสียงเขาจริงใช่ไหม
เสียงเขา เสียงเขา เสียงเขาจริง
สำเนียงมันชัดการทวงเงินแบบนี้นะโอ้โห
คนเกาหลีฟังยังมึนอันนี้ภาษาอะไรวะเนี่ย
ภาษาอะไรแต่ inner หน้าเขามาเต็ม
ประหนึ่งว่าเป็นแบบนางเอกเป็นนางเอกซีรีส์นะฮะ

แต่ว่าคนเกาหลีฟังไม่ออกนะฮะว่านี่คือภาษาอะไรนะครับ
คลิปนี้จริงแล้วมันคลิปตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่ว่ามีคนเอากลับมาแชร์ใหม่แล้วกลายเป็นไวรัลสุดฮามากเลย
เจ้าของสำเนียงไทยสไตล์เกาหลีเธอเป็นสาวไทย
คลั่งไคร้ซีรีส์เกาหลีจนสามารถสร้างคอนเทนต์
เอาภาษาไทยกับสำเนียงเกาหลีมาเข้าด้วยกัน
ฟังแล้วเหมือนพูดเป็นภาษาเกาหลีเลย
แถมยังสีหน้าสีตาอารมณ์นี้เป๊ะเหลือเกิน

นอกจากลีลาการทวงเงินแล้วเนี่ยนะ
เขาก็มีคลิปอะไรนะอีเจ้ผิดนัดลูกค้าบ้าง
เจ๊ติดโควิดบ้างเธอก็ใส่สำเนียงไป
แล้วก่อนก่อนจะจบข่าวนี้ขึ้นเสียงให้ฟังอีกทีได้ไหมเนี่ย
ขอตอนเข้าอีกทีสิ คลิปอื่นก็ได้ฮะ ค่ะ 그거 삼십칠하는데 니가 디 커 있잖아요. 거저 뭐라니까 오빠 오빠가 커난 십 하나요?
โชว์ทำลายคนที่มา โอ้เก่งจริงๆ

ฮุปป้าฮุปป้าเอาทำลายจริงมา

ดี มีเงินดิ ขอยืมส่ง